นักเรียนสาขาช่างเสริมสวยและตัดผมชายกว่า สี่สิบ คน
พร้อมคณะครูอาจารย์จากวิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรี
ร่วมทำกิจกรรมตัดผมจิตอาสาอำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วย
รวมถึงญาติผู้ป่วยภายในโรงพยาบาล
ในประพารูปิยเวทอาจารย์แผนกตัดผมชาย
วิทยาลัยสารพัดช่างราชบุรีเผยว่า
ได้นำนักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษา
มาร่วมกิจกรรมจิตอาสาบริการตัดผม
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าบริการใดทั้งสิ้น
ซึ่งทางโรงพยาบาลได้ประสานขอความร่วมมือมาเดือนละสองครั้ง
ทุกครั้งที่มาร่วมกิจกรรมจะมีผู้ป่วยไร้ญาติ
มาใช้บริการเป็นจำนวนมากจนช่างไม่เพียงพอ
กิจกรรมนี้เปิดบริการตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกา
และหากหน่วยงานใดหรือองค์กรใดต้องการให้นักศึกษา
ไปช่วยทำกิจกรรมจิตอาสาตัดผมฟรี
สามารถติดต่อได้ที่วิทยาลัยสารพัดช่าง
นอกจากนี้นักศึกษาบางส่วนยังได้ไปบริจาคโลหิต
เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่โรงพยาบาลราชบุรีอีกด้วย